ต่อนะครับ อันนี้รอยต่อดำๆนี่คือรอยต่อเขตระหว่าง จังหวัดปทุมธานีกับกรุงเทพ
แต่ คลองบ้านใหม่นะครับพื้นที่เขตดอนเมืองเนี่ยนะครับหกร้อย สิบสองต้น
นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราตอกไปแล้ว สองร้อยเก้าสิบ กว่าต้น
นะครับ ผมก็ขออนุญาตกราบเรียนข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามโครงการก่อสร้างเขื่อนการจัดหาพื้นที่โดย
สำนักพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับ เราก็ได้รับความร่วมมือ
จากหน่วยงานหลายๆส่วน ไม่ว่าทางหน่วยงานทางภาคสนาม
นะครับคือเขตจตุจักรนะครับเขตหลักสี่เขตดอนเมืองและพื้นที่ตำบลหลักหกอำเภอเมืองปทุมธานีครับภารกิจด้านที่สาม พิมพ์พิมพ์ของมาด้วยขอบคุณนะ เป็นผู้ดิเป็นผู้
แห้งมันท้ายคนนะแห้ง

คิมก็ขอด้วยครับขอขอบคุณครับ

เมื่อเวลาที่สุดมันกลายเป้าหมายเป็นส่วนสุดท้าย
และมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป็นส่วนสุดท้าย
และมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป็นส่วนสุดท้าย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
และมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย
และมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย
และมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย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
และมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย
และมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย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
และมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย
และมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย